คุณผู้ชมคะยังอยู่ที่เหตุการณ์เพลิงไหม้นะคะที่โรงงานที่กิ่งแก้วสมุทรปราการนะคะเพราะว่ายังมีประเด็นให้ตามกันต่ออีกหลายเรื่องโดยเฉพาะผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะก็คือจิตอาสาค่ะที่ลงพื้นที่ไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เมื่อวานนี้คุณนฤทธิ์บุญนิ่มทีมข่าวของเราได้คุยกับนางสาวลลิตาแรกรุ่นหรือลูกปลาอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะเป็นภรรยาของนายกฤษณะนุชสุวรรณหรือติอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นนักดับเพลิงที่ได้รับบาดเจ็บ
จากการไปปฏิบัติหน้าที่เมื่อวานนี้นะคะคุณลูกปลาให้ทีมข่าวของเราดูคลิปวิดีโอวินาทีที่สามีของเธอนั้นนะคะได้ร่วมปฏิบัติการดับเพลิงเคียงข้างกับน้องพอสนักดับเพลิงที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นะคะซึ่งวินาทีนั้นสามีของเธอถือสายดับเพลิงฉีดโฟมดับไฟอยู่แนวหน้าสุดค่ะ นี่นะคะตามในวงกลมสี
ของเรานะคะทางฝั่งขวาของคลิปนี้ค่ะแล้วจู่ก็เพลิงลุกไหม้เผาร่างสามีและคนในทีมอย่างไม่มีใครคาดคิด
เหตุการณ์นี้ทำให้สามีเธอถูกไฟคลอกที่ใบหน้าและตามตัวหลายแห่งจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
ข้างหน้าเลยข้างหน้า หน้าเลยใช่ ใกล้เลยคือใกล้มาก แนวหน้าตอนนั้น ตอนนั้นอัพได้ทำงานร่วมกับทีมคุณพอสไหมครับที่ อ่าใช่อยู่ใกล้ๆกับทีมน้องพอสแล้วก็จะมีน้องอู๋อีกคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บแต่งานเล็กงานน้อยนี่เขาบุก ถึงต้นเพลิงคือต้นเพลิงอยู่ตรงไหนคือเขาอยู่ตรงนั้นนะคะ คุณลูกปลายังให้ทีมข่าวของเราดูข้อความแชทนะคะที่สามีของเธอส่งรูปมาให้ดู ก่อนที่เขาจะได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
ก็คือช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีตอนนั้นสามีอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
เธอก็บอกว่าก่อนที่สามีจะออกไปปฏิบัติหน้าที่ก็บอกสามีแล้วแหละว่าระวังตัวด้วยนะดูแลตัวเองให้ดีนะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นน่ะนะคะ
ตอนนี้สิ่งที่เป็นห่วงก็คือสามีถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดียังอยู่ในห้องปลอดเชื้อมีบาดแผลไฟไหม้อย่างรุนแรงที่ใบหน้าจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้เจอสามีนะคะ
ครั้งล่าสุดที่คุยกันคือหลังเกิดเหตุเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลสามีได้โทรมาบอกว่าตัวเองปลอดภัยดีแค่นั้นเลยก็เลยอยากจะฝากถึงสามีค่ะ
ถ้าได้ยินก็อยากจะให้รับรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอภูมิใจมากที่สามียอมเสี่ยงชีวิตเพื่อส่วนรวมขอให้หายเร็วๆเธอกับลูกกำลังรออยู่ค่ะ
กำลังจะนำส่งโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ก็โทรมาแจ้งว่าตอนนี้แฟนพี่ได้รับบาดเจ็บนะ
สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเขาบอกว่าขอคุยกับเราหน่อยใช่เขาขอคุยกับเราเขาบอกว่าเขาก็โดนไฟคอกมานะ หน้าเละมากตอนนี้สงสารสงสารสงสารเขาแต่ว่าโดยปกตินิสัยส่วนตัวเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้มแข็ง เก็บอาการเป็นห่วงมาตลอดแต่ว่า เขาเป็นคนที่ safety ตัวเอง มากๆอยู่แล้วใช่เขาเป็นคนที่ safety ตัวเองอุปกรณ์ของเขาทุกอย่างเขา
เขาจัดการ มาเพื่อให้แบบรักษาตัวเองได้อย่างเงี้ย ป๊าก็รักตีเหมือนเดิมก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นป๊าก็อยู่ตรงนี้แหละกับลูกเป็นกำลังใจให้สู้ๆแล้วก็กลับมาอยู่บ้านเรา